เป็นเด็กนักเรียนมสามอยู่แถวย่านพัฒนาการ
คือน้องถูกคนร้ายมาจี้ชิงทรัพย์ไปค่ะ

แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อยแล้ว
ระหว่างที่ทำแผนผู้ปกครองของเด็กโกรธแค้นคนร้าย
มาทำลูกฉันได้ยังไงก็เลยปลีจะเข้าไปทำร้ายนะคะ
วันนี้เป็นภาพข่าวในด้านหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยนะครับ

แล้วก็เป็นพาดหัวจับสี่โจชิงทรัพย์นักเรียนตระเวนล่ามือถือ
แต่ไม่แตะไอโฟนเพราะกลัวจะติดตามได้

ที่กำลังจะเข้าไปทำร้ายคนร้ายขณะเจ้าหน้าที่
ตำรวจสนประเวทนะคะเขาพาคนร้ายไปทำแผน
ชิงทรัพย์นักเรียนมสามที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ
ผู้ปกครองคนนี้ปรีเข้าไปจะทุบใบหน้าของนายภูวนัยสิงหาสิริค่ะ
เป็นผู้ต้องหาคนนี้สวมหมวกกันน็อกอยู่
พร้อมตะโกนบอกว่ามาทำลูกฉันทำไม
ครับนายภูวนัยนี่ก็อายุแค่ยี่สิบเหมือนกันนะ

เหตุการณ์ชุลมุนขึ้นทีเดียวแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบแยกตัวกันออกมา
คือก่อนหน้านี้ตำรวจเขาไปจับตัวนายภูวนัย
ที่เป็นผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะคะจับได้แล้วก็พาไปทำแผนสี่จุดด้วยกัน

จุดแรกคือจุดที่จอดรถจักรยานยนต์
รอดูเหยื่อที่ยืนอยู่นะคะไปซุ่มดูอยู่
จุดที่สองเดินลงไปจี้ล็อกเหยื่อ

เพื่อข่มขู่เอาโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าเงิน

จุดนี้เป็นจุดที่นำทรัพย์สินมาแบ่งกับเพื่อนร่วมขบวนการ

สุดท้ายจุดที่สี่ที่บริเวณห้างดัง
อันนี้เป็นจุดที่ยืนรอเพื่อกดเงิน
รอเพื่อนกดเงินก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนี

เพราะว่าต้องย้อนไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน

อายุ สิบสี่ ปีเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
พัฒนาการกับเพื่อนนักเรียนโรงเรียนเดียวกันอีกสองคน
เขาเดินกันอยู่บริเวณทางเท้าบนถนนพัฒนาการ
แขวงและเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
นักเรียนทั้งสามคนเขาอยู่บ้านทางเดียวกันไงคุณ
ต้องไปเรียนพิเศษที่โรงเรียนเหมือนกัน
ระหว่างทางเลี้ยวเข้าถนนพัฒนาการมุ่งหน้าไปโรงเรียนแล้วนะ
มีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนอายุประมาณยี่สิบปี
ผอมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
นั่นก็หมายถึงนายภูวนัยหรือว่านายสิงสิริอายุ ยี่สิบ ปีผู้ต้องหาคนนี้

ก็สวมเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีกากี
รองเท้าแตะเจาะหูสวมหมวกแก๊ปสีแดง
มีลายศักดิ์ที่แขนเด็กเขาจำได้เลย
เดินตามหลังมาและล็อกคอเด็กชายเอวัย๑๔

นักเรียนทั้งสามคนก็เลยมอบเงินให้คนร้าย
รวมแล้วนะเด็กควักกระเป๋าหม้อไป หกร้อยแปดสิบ

คนร้ายยังขู่เอาโทรศัพท์นักเรียนผู้เสียหายอีกสองเครื่อง
แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งของอีกเด็กอีกคนหนึ่ง

แต่คนร้ายก็ถามเด็กอีกคนนะ
มีสามคนไงขอมาสองคนแล้ว

คนร้ายไม่เอา ไม่เอารุ่นนี้ ไม่เอานะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกลัวว่าจะติดตามตัวได้เหมือน
จากนั้นคนร้ายก็ได้ทรัพย์สินของเด็กไป
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปคุณ
คือด้วยความที่เด็กเนี่ยเขาจำรูปภัณฑ์สันธาร

แล้วก็บอกกับตำรวจนะคะตำรวจใช้เวลาไม่นานนะคะ

ทีนี้ก็ขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้ถามว่าน้องที่ถูกกระทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยผู้ปกครองบอกว่าดีขึ้นแล้ว
มีคุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ

ผู้ปกครองฝากเตือนไปยังเด็กๆทุกคนเลยนะคะ

อย่าเอาออกมาให้เป็นที่ล่อตาล่อใจของมิจฉาชีพ ครับ
ส่วนแก๊งนี้นะคุณที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้

ก็คือนายกริตนนหรือว่านนมั่นคงอายุ ยี่สิบ ปี
นายสุภวิทย์หรือว่าบาสมาริสอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายกำทรหรือว่าเกมธรรมคันอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็นายภูวนัยหรือนายสิงสริอายุ ยี่สิบ ปีคนนี้
เขาตั้งแก๊งกันแล้วก็ตั้งชื่อแก๊งว่าอะไรรู้ไหมคุณ

แก๊งมันสุขร่วมกัน

ใช่ตำรวจจับกลุ่มมาเรียบร้อยแล้ว
สืบสวนสอบสวนก็พบว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์การจี้เด็กครั้งแรก
แต่ว่าใช้มีดและใช้ปืนบีบีกันเป็นอาวุธก่อเหตุมาแล้ว แปด ครั้งนะ
ในสนประเวทพื้นที่สนประเวทพื้นที่สนห้วยขวาง
แล้วก็พื้นที่สนวังทองหลาง
นะครับท้ายที่สุดก็มาก่อเหตุที่นี่
ก็เลยถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด

คือไปเห็นแล้วเกิดความรู้สึกว่าอยากได้แล้วก่อเหตุ

คุณผู้ชมบอกว่าถ้าจะวางแผนกันขนาดนี้

ส่งไลน์มาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันด้วย ครับ